โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือภาคแรงงานนะคะ
คือทางรัฐบาลมีนโยบายออกมา
บอกว่าตอนนี้ต้องลดเรื่องของภาระหนี้
แล้วก็ไปเพิ่มรายได้ในส่วนของแรงงานนะคะ
โดยคุณอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
บอกว่าได้มีการหารือร่วมกับนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
บอกว่าท่านรองสมคิดได้สั่งการให้แต่ละหน่วยงาน

และช่วยลดภาระหนี้บรรดาแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรม
ผู้สูงวัยทั้งระบบรวมถึงบรรดาผู้ประกอบการวิชาชีพต่าง
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะสามารถกำหนดมาตรการเบื้องต้นได้
คุณผู้ชมสัปดาห์หน้าจับตาให้ดีเลยนะคะว่ามาตรการที่จะออกมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้าง
โดยในปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่รัฐบาลออกมาตรการมาช่วยเหลือ
ขยายไปถึงกลุ่มแรงงานจากเดิมที่เน้นแค่เจ้าของธุรกิจ
รายเล็กรายย่อยแต่ก็ยอมรับว่ามาตรการที่จะออกมาสัปดาห์หน้า
จะไม่ครอบคลุมกลุ่มคนที่เป็นเกษตรกร
เพราะว่าเกษตรกรมีมาตรการช่วยเหลือไปแล้วก่อนหน้านี้
รายงานข่าวระบุด้วยนะคะว่ามาตรการดังกล่าวนี้
ไม่ใช่เป็นการขึ้นค่าแรงตามที่รัฐบาลหรือพักการเมือง
นำมาใช้ในการหาเสียงอย่างทุกครั้งที่ผ่านมา
แต่จะเป็นการเข้าไปดูแลสวัสดิภาพแรงงาน
ทั้งระบบที่มีอยู่กว่า สิบ ล้านคน ทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบด้วย
รูปแบบก็จะมีตั้งแต่การเข้าไปช่วยเหลือ
หากถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหัน
หากมีการโยกย้ายงานหากมีการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต
ไปจนถึงการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัว
ที่จะได้รับผลกระทบตามมาด้วย
อกจากนี้จะมีมาตรการอบรมพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน
เพื่อปฏิบัติงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น
รวมทั้งสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ด้วย
สัปดาห์หน้าจับตากันนะคะว่ารัฐบาลจะมีแพ็คเกจอะไร
ออกมาช่วยเหลือกลุ่มคนภาคแรงงาน
ในระบบนอกระบบ สิบ กว่าล้านคน
ทยอยออกมา ทยอยออกมาทุกสัปดาห์

ผมอุตส่าห์เลี่ยงใช้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่